ดูกันต่อค่ะ เรื่องนี้นี่เป็นตำรวจไปบุกทลายแหล่งไลฟ์สดของแม่ค้าที่เขาขายของ
ที่เขาไลฟ์ขายแบรนด์เนมแต่เป็นแบรนด์เนมปลอมคุณผู้ชม
คือก็มีคนแจ้งเรื่องไปเรื่องของการขายสินค้าที่มันผิดลิขสิทธิ์ต่าง
ทีนี้ก็มีการไปบุกจับกลุ่มคือของกลางที่จับกลุ่มได้ทั้งหมด
มูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยตำรวจสืบสวนนครบาลพร้อมด้วยตำรวจโรงพักนิมิตรใหม่
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนางสาวละลิน วงวิวัฒดาอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ที่หมู่บ้านอาเคพาร์คในเขตคลองสามวานะคะ หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากบริษัทเจ้าของ
ตำรวจก็มีการสืบสวนจนรู้ว่านางสาวละลินเนี่ยมีพฤติกรรมแบบนี้เลยต้องนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะคะ
แล้วก็พบของกลางเป็นสินค้าแบรนด์เนมปลอม ทั้งเสื่อผ้ากระเป๋ารองเท้าแบรนด์ดัง ๆ ทั้งนั้นเลยอะค่ะ
รวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ชิ้น มูลค่าความเสียหายรวมแล้ว หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
ตำรวจก็ได้จับกลุ่มตัวนางสาวละลินไปสอบสวน แล้วก็ตั้งข้อหามีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม
และเลียนแบบเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนไว้แล้วในราชอาณาจักรนะคะ